ต่อกับข่าวนี้โอ้ฮือฮาไม่แพ้กันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะไทยรัฐออนไลน์ค่ะได้โพสต์อักษรย่อ
ซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนนี้เลย
ที่ปฏิบัติการภารกิจกวาดล้างกันที่สวนลุมพินี

เรื่องนี้ที่ฉันอ่านไปก็ย่อจนเมื่อยเลยนะ
ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าลูกชายภูมิกับคนนี้
เรื่องมันมีเมาส์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่านะคะใครจะไปคิดนะคะว่าผู้ชาย
ที่ไปเดินอยู่ในสวนลุมและปฏิบัติภารกิจลับ
มันมีข่าวดังอยู่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมว่า
คนไปออกกำลังกายช่วงเย็นย่ำค่ำอะไรว่าไป
ก็จะเห็นบ่อยนะคะในสำหรับคู่รักกรณีแบบชายรักชาย
ไปยืนกันแถวพุ่มไม้ไปทำอะไรกันก็ว่ากันไป
ก็ไปถวายนู่นถวายนี่ว่ากันไปนะคะ
ซึ่งนะคะเขาบอกว่าใครจะไปคิดว่าหนึ่งในนั้น

ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานจะออนแอร์ด้วย
เรื่องเขาก็เมาส์มาอย่างนี้นะคะจากโต๊ะแต่งหน้า
ของช่างแต่งหน้าพี่เก้งกวางของเรานี่แหละค่ะ
บังเอิญไปเจอลูกภูมิกับลายนี้โดยบังเอิญสบตาปั๊บก็รู้เลยนะคะ
ใช่แน่นอนหลังจากนั้นก็เลือกพุ่มไม้เลยค่ะเป็นรังรักนะคะ
ก็ไปสิงสู่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
คือไม่ไปเปิดโฮงเปิดห้องอะไรให้มันเรียบร้อย

ไปสองเดือนเหมือนเดิมเดินมาเจอกันแต่จำเหมือนจำไม่ได้
คือพี่เก้งเราจำได้แต่ลูกชายภูมิกับคนนั้นจำไม่ได้คุณผู้ชม

ส่งสายตาปั๊บเข้าสู่ภารกิจรักหลังพุ่มไม้อีกครั้งค่ะ
ผ่านไปเกือบปีคุณผู้ชมค่ะเขาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนี่แหละ
พี่เก่งก็ไปหาอย่างที่มีข่าวคุณผู้ชมเขาไปบ่อย
แต่คราวนี้นะคะไปเจอลูกชายภูมิกับคนนี้
ที่บาเกแห่งหนึ่งนะคะย่านออตกค่ะคุณผู้ชมสมัยนู้นนะคะ
ปรากฏก็ไปเจออีกค่ะแล้วก็คือด้วยความที่นางก็ริ้งดัง
เก้งคนนั้นก็เลยพุ่งไปจูบปากเขา

เขาก็บอกว่าเราเคยรู้จักกันเหรอเหมือนจำไม่ได้
แต่ท้ายที่สุดด้วยอารมณ์พูดตรงเมาอะคุณผู้ชม
ก็ไปเสร็จกันที่หลังห้องน้ำเหมือนเดิม

ซึ่งดิฉันก็ถามมาแล้วก็รู้แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปบ้ายกันในเพจละกัน
แต่ถ้าพูดชื่อมาก็จะเป็นคนที่เคยมีข่าวแนวนี้อยู่แล้ว

ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นว่า
ถ้าจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรก็ห้องหับให้มันเรียบร้อยดีกว่า